พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ วันนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ฝนทางภาคใต้นะคะ ถึงแม้ว่าใน
สัปดาห์นี้เนี่ยยังคงมีฝนตกอยู่แต่ก็ถือว่าเบาบางลงกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะหลังจากปลายสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะคะ

ในขณะที่ภูมิภาคอื่นเนี่ยยังสามารถสัมผัสได้ถึงสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะ
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานในระยะนี้นะคะมีอุณหภูมิค่อนข้างหนาวเย็นเลย
อากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้านะคะยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
อุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบ นะคะ ถึง สามสิบสี่ องศา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนเยอะกว่าฝั่งอันดามันร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสาม องศา
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะ
อุณหภูมิสบายนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาค
เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนนะคะไปที่เมืองฮาบินค่ะ
ที่นั่นมีเทศกาลน้ำแข็งนะคะเป็นการแกะสลักน้ำแข็งขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
มีการไปคัดเลือกก้อนน้ำแข็งมาจากแม่น้ำค่ะ
แล้วก็นำมาสร้างเป็นปราสาทขนาดใหญ่แบบนี้เป็นเมืองน้ำแข็งเหมือนกับหลุดออกมาจากการ์ตูนดิสนีย์ค่ะคุณผู้ชม
และในปีนี้นะคะฮาบินยังต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นจนอุณหภูมิติดลบกว่า ยี่สิบห้า องศาด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ